อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก
เป็นคดีเกี่ยวกับเงินเงินทองครับ
เดือนมกราคมเนี่ยมีคดียักยอกเงินของสจลนะครับหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
มีผู้เสียหายจำนวนมากและคิดเป็นมูลค่าความเสียหายหลายหมื่นล้านบาท
สุดท้ายคดีนี้กระบวนการยุติธรรมนั้นได้นำไปสู่การติดตามหาผู้กระทำความผิดที่อยู่เบื้องหลังมาลงโทษครับ
เมื่อสมาชิกไม่สามารถเบิกถอนเงินออกจากบัญชีที่ฝากไว้กับสหกรณ์ได้
จนต้องมีการตรวจสอบว่าเกิดจากสาเหตุใด
กระทั่งพบว่ามีการทุจริตของผู้บริหาร คือนายสุภชัยศรีสุภอักษร
พฤติกรรมยักยอกเงินสหกรณ์ของนายสุภชัย หลักๆ เกิดจากการเบิกจ่ายเช็คจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับ
ให้กับนิติบุคคลต่างรวมถึงญาติและบุคคลใกล้ชิด
นอกจากนี้ยังนำเงินไปลงทุนซื้อหุ้นกับบริษัทประกันภัยอีกด้วย
ทำให้มีเงินรั่วไหลออกจากสหกรณ์หลายหมื่นล้านบาทจนขาดสภาพคล่อง
ส่งผลให้สมาชิกกว่า ห้าหมื่น คน ไม่สามารถถอนเงินที่ฝากไว้จำนวนกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทออกมาได้
และยังขยายวงกว้างออกไป
สร้างความกังวลใจให้กับสมาชิกจากทั่วประเทศเป็นอย่างมากว่าจะได้เงินจำนวนนี้กลับคืนมาหรือไม่
แต่ที่ฮือหาที่สุดคงหนีไม่พ้นการที่นายสุภชัยได้บริจาคเงินให้กับวัดพระธรรมกาย
และพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
จนตำรวจต้องขยายผลว่าวัดพระธรรมกายนั้นมีส่วนรู้เห็นกับพฤติกรรมยักยอกเงินของนายสุภชัยหรือไม่
แต่ก็จบลงอย่างไร้ปัญหา เมื่อบรรดาศิษย์ธรรมกาย ช่วยกันลงขันรับบริจาคเงินส่งคืนให้กับทางสหกรณ์เพื่อสยบข่าวนี้
ส่วนฉากสุดท้ายของนายสุภชัยรูดม่านลงในเดือนเมษายนปี สองพันห้า
เมื่อเจ้าตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ในคดียักยอกทรัพย์สหกรณ์กับทางพนักงานสอบสวน
ก่อนจะถูกส่งตัวเข้าเรือนจำในเวลาต่อมา
ล่าสุดคดียังอยู่ในขั้นตอนส่งฟ้องผู้กระทำความผิด
ในคดียักยอกทรัพย์และฟอกเงินแยกออกมาได้ถึงเจ็ดคดีด้วยกัน
โดยมีนายสุภาชัยเป็นจำเลยทุกคดี
คาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นทั้งหมดก่อนสิ้นปี
อย่างไรก็ตามหลังจากสารล้มละลายกลาง
พิจารณาให้กำหนดแผนฟื้นฟูกิจการสหกรณ์ได้นั้น
ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเตรียมกำหนดแผนฟื้นฟูดังกล่าวทันที
ไม่ว่าบทสรุปเรื่องนี้จะออกมาอย่างไร
แต่ท้ายที่สุดคนที่ต้องรอคอยด้วยความหวัง
ก็คือสมาชิกทุกคนที่ยอมควักเงินไปร่วมลงทุน
เพราะหวังจะได้ผลตอบแทนตามที่คาดฝัน แต่แล้วก็ต้องมาสะดุดเพราะพฤติกรรมของคนบางกลุ่ม